ใครดูไม่ทันจ้องไม่เห็นดูอีกทีหนึ่ง

เห็นเป็นหน้าคน เป็นหน้าคนจริงๆ นะพี่ก็เห็นเป็นหน้าคน
แล้วเห็นเหมือนตาสะท้อนแสงอยู่ด้วย
สายตาเขาถามมาว่าเองมองอะไรกันวะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะฮะ
คือคนหรือเปล่านะฮะ
คลิปนี้นะครับถ่ายจากถ้ำวัดโบดยาวาส
ที่ อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรีนี่เอง
เจ้าของคลิปไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายมาได้นะฮะ
เหมือนกับคนกำลังมองจ้องเราอยู่หรือเปล่า
บางคนบอกโอ้โหหน้าผู้ชายชัดเลยพี่
บางคนบอกว่าคนในเมืองลับแหล่
บางคนบอกว่าเป็นเจ้าถ้ำเขารักษาถ้ำอยู่
บางคนบอกโอ้โหวิทยาศาสตร์หน่อยหิน

ถูกต้องปุ้ยแสงมันไปตกกระทบ
อันนี้ก็แต่ละวิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะครับ